อีกหนึ่งสถานที่ไปดูที่ภูเก็ตกันบ้างนะคะเขามีโค้งอันตราย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่จับได้จากกล้องวงจรปิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นห่างกันเพียงชั่วโมงเดียวเรามีสองคลิปมาฝากกันค่ะ

อุบัติเหตุรถชนในคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นถึงสองครั้ง
ระยะเวลาห่างกันเพียงชั่วโมงเดียว ด้านซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ย
เวลาประมาณบ่ายสองสามสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ประมาณ
บ่ายสาม สี่สิบห้า สามสิบห้านาที ชั่วโมงเดียวอะ เหตุ
ช่องซ้ายเนี่ยเกิดก่อน และช่องขวาถัดมาอีกชั่วโมงหนึ่งเกิดตามที่เดียวกัน

โอ้ย นี่ อ้าวคันแรกยังอยู่อยู่เลยอะ อ๋อ
ตรงที่แรกค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องคอย
เดี๋ยวดูผู้บาดเจ็บคอยเคลื่อนย้ายรถแล้วคันที่สองมา

ท่านเมื่อสักครู่ดูภาพช่องซ้ายเนี่ยเห็นเลยว่ารถคันสีแดงคันแรกอะ
สายไปสายมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนช่วงเข้าโค้งแล้วอะ

โค้งนี้เนี่ยบอกก่อนเผื่อคุณผู้ชมจะได้ขับผ่านไปต้องระวัง
โค้งสวนมะพร้าวถนนเทพกษัตรีตำบลไม้ขาว

เขาเสียหลักหลุดโค้งตกข้างถนนก่อน
แล้วก็อุบัติเหตุห่างกันชั่วโมงเดียวนะคะจุดซ้ำเดิมอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็พุ่งชนกับรถเก๋งสีแดงที่จอดอยู่ข้างทางในตอนแรก
ผู้คนที่กำลังช่วยเหลือคนในรถเนี่ยก็พากันวิ่งหนีกระจัดกระจายเลยนะคะ
คลิปนี้เผยแพร่โดยเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะ
เขียนเล่าว่าเวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบนาที
พบคนขับเป็นผู้หญิงหนึ่งราย ไม่ได้รับบาดเจ็บ ครับ
ต่อมาสามโมงครึ่งเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
เฉียดชนกับชาวบ้านที่ยืนอยู่ใกล้แต่ทั้งหมดเนี่ยหลบได้ทัน
แล้วก็หญิงอีกหนึ่งรายไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
พันตำรวจโทสฤษดิ์บุตรหนองแสง
รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูทรท่าฉัตรไชยภูเก็ต
ก็เปิดเผยค่ะว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นช่วงโค้งตลอดเส้นทาง
ถือเป็นโค้งอันตรายมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
ประกอบกับเวลาที่มีฝนตกนะคะ
วันนั้นก็ฝนตกด้วยถนนก็เลยลื่น
ทำให้รถที่เข้าโค้งมาเร็วเนี่ยเสียหลัก
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปรียบเทียบชาวต่างชาติ

นะครับผู้สิทธิ์ข่าวก็สอบถามไปยังผู้อำนวยการแขวงการทางภูเก็ตด้วยนะ
อธิบายหน่อยครับท่านชี้แจงกันหน่อยครับท่าน
ถึงสาเหตุการเกิดเหตุว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องของการที่ไม่ชินเส้นทาง
อาจจะเกี่ยวพันกับความเร็วรถด้วยนะคะ
ผู้ขับขี่ไม่ทราบว่าโค้งมีความหักโค้งเท่าไหร่
ไม่ชะลอรถตามป้ายควบคุมความเร็วที่กำหนด
พอชะลอกระทันหันเนี่ยก็เลยทำให้รถเกิดการสะบัด
แล้วก็เสียหลักตามในคลิปนะคะ

ปริมาณเศษดินทรายจากรถบรรทุก
หรือว่าฝุ่นสะสมมีปริมาณมาก
ประกอบกับก่อนหน้าเกิดเหตุอาจจะมีฝนตกลงมา
แต่ว่าไม่มากพอที่จะชะล้างออกไปค่ะ
ทำให้เศษดินทรายแล้วก็ฝุ่นที่สะสมเนี่ยลื่น
ทำให้ยางรถไม่เกาะถนนจนเสียหลักหลุดโค้งในที่สุด
แต่บอกว่าตอนนี้พอเขตการทางเนี่ยนะ

ว่ามันเป็นจุดเสี่ยงจุดไม่ปลอดภัยอะไรหรือเปล่า

ก็ต้องไปดูนะฮะจะปรับจะแก้กันยังไง

เพราะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงต่อกัน
จุดเดียวกันเป๊ะโค้งมาเหมือนกัน
แถมคันแรกยังอยู่

คนที่อยู่ตรงช่วงคันแรกวิ่งกันกระเจิงเลยดูสิ
คือวิ่งกันแบบว่าหนีตายใช้คำนี้เลยนะ
มันโค้งมาเหมือนกันลักษณะขับมาเหมือนกันเลยนะ

ที่สำคัญอย่าลืมเช็คสภาพยางรถยนต์ของตัวเองอยู่เสมอ